ต้องบอกว่าดิฉันเป็นห่วงคุณผู้ชมจริงนะคะกลัวเลยว่าคืนนี้จะฝันร้ายไหม
รักสามเศร้าเราสามคนไม่ต่างกันเลยนะคะเมื่อกี้นี่ฆ่าหันศพ
นี่แทงกันไส้ทะลักเลยนะคะเป็นปัญหาแฟนใหม่กับแฟนเก่าค่ะ
แต่ข้อมูลที่เราได้มาจากทั้งญาติของฝ่ายหญิง แล้วก็ฝ่ายชายที่ได้รับบาดเจ็บ ครับ
เขาบอกว่ามันไม่น่าใช่แฟนใหม่แฟนเก่ามันน่าจะเป็นมือที่สามหรือเปล่าหรืออย่างไร

นี่เป็นนาทีแทงเลยนะคะจะเห็นผู้ชายสวมเสื้อสีดำกับผู้ชายสวมเสื้อสีเขียว
ตอนแรกเขาบอกว่าผู้ชายสวมเสื้อสีดำเนี่ยคือแฟนเก่าชื่อในแป๊บ
กำลังวิ่งหนีรอบคันรถเลยค่ะหนีแบบเอาชีวิตรอดนะคะ
ในขณะที่ผู้ชายสวมเสื้อสีเขียวเนี่ยเขาบอกว่าชื่อ บังสนนะคะเป็นแฟนใหม่
วิ่งถือมีดเห็นไหมไล่แทงรอบรถเลยเหมือนกัน
แล้วก็จะมีผู้หญิงคนหนึ่งอยู่คนเดียวแหละตรงนั้นน่ะ
เขาบอกผู้หญิงคนนี้คือคนกลางชื่อน้อย
เป็นผู้หญิงที่ทั้งเป็นอดีตและปัจจุบันของคนเจ็บและคนก่อเหตุนะคะ

เหตุการณ์เกิดขึ้นเย็นวันที่ยี่สิบเก้าเมื่อวานซืนนะคะ
ชายเสื้อดำอย่างที่บอกชื่อจริงเขาคือชาวริสศรีไทย

ถูกแทงเข้าคอนะคะ

แผลลึกขนาดไส้มันทะลักออกมาเลย
มือคือต้องกุมท้องเพราะว่าถือไส้ตัวเองเอาไว้
แล้ววิ่งหนีตายไปด้วยเพราะว่าบังสนหรือว่าคนก่อเหตุ
ที่ว่าเป็นแฟนใหม่เนี่ยวิ่งไล่แทงไม่เลิกนะคะ
เบื้องต้นตำรวจรวบรวมหลักฐานขอออกหมายจับแล้ว
เพราะว่าบางสนวัยสี่สิบปีเนี่ยพอก่อเหตุเสร็จก็หนีไปเลย

พระคุ้มครองจริงล่าสุดอาการปลอดภัยแล้วค่ะ
ทีมข่าวได้คุยกับพ่อค้าแม่ค้าที่เห็นเหตุการณ์เขาบอกว่า
จุดเริ่มต้นจริงมันอยู่ที่หน้าร้านค้าของน้อย
น้อยคือฝ่ายหญิง แป๊บขับรถมาจอดหน้าร้านค่ะ แล้วพอมาจอดปุ๊บเนี่ย ครับ
บังสนที่นั่งอยู่ในร้านเห็นแป๊บมาอ้าวแฟนเก่าเหรอไม่พอใจนะคะ
วิ่งออกมาเลย แล้วเปิดประตูรถฝั่งข้างคนขับแล้วแทงเลยอะ
ไม่คุยไม่พูดไม่อะไรด้วยเห็นแป๊บมาปุ๊บถือมีดวิ่งไป
แล้วจ้วงแทงเข้าท้องเลยไส้ทะลักคารถเท่านั้นไม่พอ
รีบลงจากรถเพื่อจะวิ่งหนีก็คือเป็นคลิปกล้องวงจรปิดที่เราเห็นเมื่อสักครู่นี้แหละ ครับ
วิ่งหนีไปวิ่งหนีมาบังสนแทงเข้าคอไปอีกหนึ่งแผลค่ะ
สุดท้ายแป๊บก็วิ่งหนีไปเรื่อยจนถึงปั๊มน้ำมันที่อยู่ห่างไปร้อยเมตรอะค่ะ
สนก็ติดตามไปจะไปแทงซ้ำจนพลเมืองดีเข้าไปช่วยแล้วน้อยก็เข้าไปห้ามนะคะ
แล้วบางส่วนก็เลยหนีไป เราส่งคุณสุชาดาสิริคงลงพื้นที่นะคะ
ไปดูกล้องวงจรปิดกันหน่อยนี่ค่ะนี่คือจังหวะที่นั่นน่ะเห็นไหม
สนเดินเข้าไปเปิดประตูปุ๊บแทงเลยอะ ครับ
มาจอดรถอยู่หน้าร้านอะบางสนเปิดประตูเข้าไปแทงตรงนั้นไส้ทะลักเลยนะคะ
พอโดนแทงปุ๊บนี่เปิดประตูลงฝั่งคนขับแล้ววิ่งหนีเอาตัวรอดเลยค่ะ
แต่บังสนไม่หยุดแค่นั้นนี่เห็นไหมเห็นมือข้างซ้ายเขาไหมคะ
มือข้างซ้ายเขาคือกุมท้องเลยอะ
เพราะนั่นคือโดนแทงไปแล้วแล้วก็พยายามวิ่งหนีบังสนหยุดไหมไม่หยุด
พยายามวิ่งหนีแบบทุลักทุเลบางสนก็ยังตามมาอีก
นี่ตรงนี้คือปั๊มน้ำมันแล้วนะคะบางสนก็ยังตามมาเรื่อยตามมาเรื่อย
แล้วตามมาแทงเข้าคอเขาอีกอะค่ะ อีกมุมหนึ่งจะเห็นว่านี่นี่
รถของในแป๊บที่มาจอดไว้ตอนแรกเห็นไหมคะนี่ในแป๊บไม่อยู่แล้วนะ
แต่รถไหลไปแล้วค่ะเพราะว่าเขาจอดรถอยู่ติดเครื่องอยู่
รถก็ไหลไปเกยอยู่ที่เกาะกลางถนนเลยอะค่ะ แล้วก็มีภาพชัดชัดตอนที่ในแป๊บอะ
วิ่งเอามือกุมท้องพยายามที่จะหนีบังสนอย่างทุลักทุเลนะคะ
วังสนเองก็ตามมาแบบไม่ลดละเลย นายแป๊บทำได้แค่กึ่งวิ่งกึ่งเดิน
แล้วก็พยายามร้องเรียกขอความช่วยเหลือบางสนก็ยังตามมาอยู่อะค่ะ
แป๊บก็หนีไปเรื่อยนะคะผ่านหน้าร้านค้า
บังสนก็ยังตามมาอีก อีกมุมนึงค่ะแป๊บก็คือพยายามเดินหนีไปที่สุด อืม
หนีจนแบบจะไม่รู้จะหนียังไงแล้วอะค่ะนี่นี่เนี่ย
เพราะว่าบางสนไล่ล่าไม่เลิกค่ะครับเรื่องนี้ต้องคุยกับคนกลางไหม
อ่า คุยกับฝ่ายหญิงนะคะคุยกับคุณน้อยค่ะเธอบอกว่า
เคยคบหากับแป๊บคบหากันแบบอยู่กินกันเลยแหละ
ประมาณสักเจ็ดถึงแปดปีได้แต่เลิกกันไปได้สองปีแล้ว
เพราะปัญหาส่วนตัวหลังจากเลิกกับแป๊บก็มาคบกับบังสน
ที่มันเป็นเรื่องเนี่ยเป็นเพราะว่าช่วงหลัง
เหมือนพยายามติดต่อขอคืนดี บังสนที่เป็นแฟนใหม่ก็เลยไม่พอใจ
แล้ววันนั้นน่ะยี่สิบเก้ากันยายนเนี่ยบังเอิญเจอกันพอดี

แล้วพี่ได้ห้ามเขาไหมหรือไง ห้ามค่ะพี่ห้ามไปถึงปั๊มปตท.

เราได้คุยกับคนเห็นเหตุการณ์นะคะเขาบอกว่าเท่าที่เคยคุยกันกับฝ่ายหญิงเนี่ย
ฝ่ายหญิงบอกว่าคบกับบางสนหลังเลิกกับแป๊บแล้วเพราะว่าแป๊บไปมีผู้หญิงใหม่
เขาบอกเขาก็ไม่เคยเห็นสามคนอยู่พร้อมหน้าพร้อมตากันมาก่อนไม่เคยเห็นทะเลาะกันด้วย
แต่ครึ่งปีหลังเห็นว่าแป๊บแวะเวียนกลับมาหาฝ่ายหญิงเดือนละครั้งสองครั้ง
มีการโทรมาคุยมาเคลียร์กันแต่เหมือนจะไม่ลงตัว
แต่อันนี้เขาตั้งข้อสังเกตนะว่าก็ไม่รู้นะว่าเลิกกับแป๊บแล้วแล้วค่อยมาคบบังสนจริง

จุดสิ้นสุดอยู่ปั๊มน้ำมันเพราะว่าเลือดไปออกเยอะอยู่โน่น
ผู้หญิงนั้นเขาก็เข้าใจแฟนแฟนใหม่เขาอยู่แล้วว่าเป็นคนอารมณ์ร้อน
เขาไปดึงแฟนใหม่เขา เอากลับไป ไปขึ้นเครื่องอยู่ นครส่งกลับ
ตกใจกันหมด เพราะว่าเขาว่าไม่เคยเคยพบเคยเจอ
บังสนบอกเป็นแฟนใหม่ น้อยบอกแป๊บคือแฟนเก่า ครับ
เลิกกันไปได้สองปีแล้วแป๊บยังบอกอะไรไม่ได้
เราก็เลยไปถามครอบครัวแล้วก็ญาติญาติทั้งของฝ่ายหญิงก็คือน้อย

ฝั่งของน้อยก่อนก็แล้วกัน
ญาติฝั่งน้อยบอกว่าอ้าว น้อยเลิกกับแป๊บแล้วเหรอ
เลิกตอนไหนอะป้าไม่รู้เรื่องเลย
ก็เมื่อต้นปีอะแป๊บยังมาต่อเติมบ้านให้อยู่เลย
แป๊บนี่ก็คือป้าเรียกเป็นหลานเขยแล้วนะ ครับ
ตกใจเหมือนกันที่รู้ว่าแป๊บถูกแทงก็โทรหาน้อยอยู่เหมือนกัน
แต่ติดต่อไม่ได้ ญาติของแป๊บก็เดินทางมาที่บ้าน
เพื่อมาเก็บข้าวของบางส่วนของแป๊บออกจากบ้าน
ของแป๊บคือน้องชายแป๊บค่ะน้องชายแป๊บก็บอก
ตรงกันกับคุณป้าของน้อยเลยว่าพี่ผมไม่ได้เลิกกัน
พี่ผมยังไม่ได้เลิกกับฝ่ายหญิงครับ
พี่ผมยังออกรถให้ขับยังเปิดร้านขายของให้อยู่เลย
แล้วต้นปีก็เหมือนที่คุณป้าเล่าอะแหละ
แป๊บอะเพิ่งมาต่อเติมหลังคาต่อเติมประตูบ้านให้ฝ่ายหญิงอยู่เลย
ผู้สื่อข่าวเราเลยถามว่าแล้วรู้จักบังสนกันไหมคะ อ่า

เขาบอกไม่เคยได้ยินชื่อเลยแต่ผมก็ไม่กล้าพูดหรอกนะ
ว่าเขาครบซ้อนหรือไม่ครบซ้อนหรือยังไง

คุณเป็นอะไรอะทำไมคุณต้องทำกันขนาดนี้
ทำไมคุณต้องไล่แทงจะฆ่าจะแกล้งกันขนาดนี้

มันลงมาทำหลังคาอยู่แล้วมันจะไปเอาตอนไหนเนี่ยยังงงอยู่
เอาตอนไหนวะทำไมเราไม่รู้เรื่องเลย
เขาพูดตรงก็ยังไปมาหาสู่กันนั่นแหละครับ

แต่ว่าคือในมุมมองของผู้หญิงที่ให้การก็
ก็แล้วแต่เขาเขาพูดไปแต่
คือยังไปมาหาสู่กันอยู่ล่ะ

ถ้าเป็นคนที่ลูกผู้ชายนะใช้นักเลงพอนะ
พอจากดูจากการกระทำแล้วคือแบบ

แต่ถ้ามามอบตัวหรือมาสู้คดี
ก็ค่อยว่ากันไปตามเรื่องนะครับ
เอาจริงนะคะจะแฟนเก่าจะแฟนใหม่

อันนั้นแยกไปเลยเรื่องนั้นเรื่องส่วนตัวเขา
แต่พยายามฆ่าเนี่ยแน่นะคะ

แล้วก็มีการสืบสวนสอบสวนกันอย่างละเอียดอีกครั้งหนึ่งนะคะ